รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

คุณบุ๊ค สวัสดีค่ะวันนี้ไลฟ์สดนะคะ

นะคะ อยู่ด้วยนะคะ ขายครีม

มีเหตุผล เคี้ยวกระดูกหมูต่อไป จ้ะใช้แล้วดีอย่างนี้น่าซื้อ ครับผม โอ้ยเจ๊ เจ๊ไปดูไลฟ์ อะไรอะ
สดอันนี้เนี่ยลุงลุงนี่ก็ไลฟ์สดอะไร ขายอะไร ไหนอะพี่

ดัดแล้วรางรถไฟอะเจ๊ใหญ่มากเลยเจ๊ โอ้ทำไมดัดแต่ฟันไม่ติดมุ้งลวดด้วยอะ เอาแหละไม่ต้องพูด

นะ เออ ขอเงินเดือนผม

ทรศัพท์ให้ที มึงจะไลฟ์ปะ โอ้ย รุ่นนี้รุ่นพอ
มนี่ พร้อมทิ้งนี่แหละ พร้อมอะไรฮะ บ้าหรือเปล่านะ โอ้ยช่วยด้วยช่วยผมด้วยครับ โอ้ย เอาชีวิตไม่รอดแล้ว
ยน้าเบิร์ด พี่บอลน้าเบิร์ดเป็นขนาดนี้
เอ้าพวกเรายังไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์สดอีกเร็ว
เดี๋ยวมาป่ะ ช่วยผมด้วยผมโดนทำร้าย ผมโดนทำร้ายครับ ฮะ

หนักมากเลย ถ้าโดนทำร้ายอาการหนักแบบนี้โบกมือทักทาย
ฟนๆในไลฟ์สดให้หน่อยค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกระทืบหัวใจจะบ้าเหรอ โอ๊ย โอ๊ยระเบิดนี่
พอน้ำเบิร์ดโบกนะ ตอนแรกมีคนเดียว อันนี้เป็น
สองคนแล้วอะ โอ้ยหยุดไลฟ์ช่วยผม ก่อน เป็น

โอ้ยผมเจอหมาที่ปากซอย
หมาที่ปากซอยมันไล่กัดผม
หมาที่ปากซอยไล่กัดผม

แล้วผมก็ วิ่งไปชนกับนักเลง ยังไงต่อพี่

อน ผมก็จะ โอ้ยเจ๊ ผมก็วิ่งหนีหมาแล้ว

เขาก็กลับใจร้อนมีเรื่องทำร้ายผม
บอกขอโทษนะมีอะไรเปล่าวะ

น่าโดนยิงตายคาที่นะครับผม ปะโถ

ทำไมมึงไม่หยุดไลฟ์แล้วโทรหนึ่งหก

ขอโทษครับคุณนอนเกะกะไหมครับ
นี่คือคำถามข้อที่สี่ของคุณค่ะ

ผลิตภัณฑ์ขัดรองเท้าจากกีวีทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุด
เอาล่ะคิดว่าชิ้นนี้ค่ะ งานเป๊กจะเฉลยชิ้นที่สองค่ะ

ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม บาท
และกีวีเอ็กซ์เพรส ฟองน้ำเคลือบ เงาราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบสอ มีสิทธิ์ถูกกว่านี้

และอันที่คุณเลือกต้องถูกกว่าเจ็ดสิบสองบาทค่ะ
ขี้ผึ้งขัดรองเท้าจากกีวีราคาอยู่ที่
คุณกุ๊กไก่คุณโน๊ตข้อนี้คุณไม่มีตัวช่วยเหลืออยู่เลยค่ะ
คุณจะ ได้ไปต่อหรือไม่
ชีวิตแขวนอยู่บนย่าคันรองเท้ากีวีค่ะ

ที่พึ่งขัดรองเท้านะคะเป็นของที่ถูกที่สุดค่ะ

คุณมีเงินสะสมอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

เอาอย่างนี้ไหม ผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่บุคคลธรรมดาครับ ไงอะ

คนคนเออชอบกินปลาทูเหรอ

ผมคือ ลูกศิษย์ของอาจารย์แมวกันเองครับ
เฮ้ย
อาจารย์แมวกันเองนี่คือพระอาจารย์ที่บวชเรียนและศึกษาวิชา
และผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์แมวที่รุ่นเก้า

โอ้ยลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์แมวกันเองนี่เยอะมากครับ

ท่องพุทธังรัตนานังธรรมังรัตนังสังฆังรัตนังครับ
กองไฟยาวประมาณเก้าเมตรครับ

เดินก้าวขาซ้ายเข้าสู่กองไฟยาวประมาณเก้าเมตรครับ

ไฟเริ่มไหม้สบงของอาจารย์แมวครับ
หลังจากนั้นเชื่อไหมครับอาจารย์แมวกันเองครับ

อันนี้เล่าสู่กันฟังเพื่อชวนหัวครับผม

ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์แมวมีเยอะแยะรู้จัก

รถ คว่ำครับประมาณ แปดเก้า ตลบครับ

ครับ เฮ้ยของอาจารย์แมว ทำไมครับ
ถูกต้องครับสาธุสาธุสา
อยากกลับทุกโครง
ลุกเลยอะ เจสหอนาฬิกาครับ
หอนาฬิกาครับเชื่อไหมครับครับเป็นฤทธิ์สีดวงครับ
ที่รูทวารเป่งปิ้นประมาณ เก้า มิลลิเมตรครับ โอ้โห
เปล่งปลิ้นออกมาจากรูทวารไม่เป็นอันนั่งไม่เป็นอันนอนครับ
จะนั่งทีก็โอยจะเล่าทีก็โอยครับ
พูดซะหิวเลยกู
เชื่อไหมฮะ เป็นที่สีดวงมาหาอาจารย์แมวเท่านั้นครับ

โอ้ อาจารย์แมวยังอยู่ไหมโอ้ย

เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวพูดแล้วหาว่า
คุณรู้จักอับดุลเรื่องศัยศาสตร์เรื่องผู้ผีปีศาจไหมครับ
เคยดูที่นี่มาโชว์งูใช่ไหมเนี่ย
ผมไม่ได้โชว์งูครับผมมียาจะมาขาย

เอาผ้าคลุมเด็กคนนี้ครับคลุมนี่ดีกว่า

เป็นไงอะ มันมองแล้วไม่เห็นเหมือนอยู่ในถ้ำ มืดๆนะ เชื่อไหม ไหน ลองคุม กันดิ
ว่ามองไม่เห็น ไม่เชื่อ ดู ไม่เชื่อหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไปยังไงวะเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ตายเถอะไอ้ไอ้ โคตรเหม็นเลยโอ้ ไม่เห็น ไม่ น่าเชื่อ โอ้ ขายของดี

เฮ้ย ไปไป คุณครับ เชิญครับ เอางี้ดีกว่า ฮะ
เชื่อไหมลูกชายครับบ้านแม่เขาครับแม่เขาฮะ พูดไม่ได้ครับ

พูดไม่ได้ครับมาหาผมเชื่อ
ตอนแรกพูดได้แค่ ซิม พอ

ซิม ต่อต่อต่ออีกต่อ
ที่หลังคุณอย่าชวนผมขำ

ต่ออีกต่ออีก ต่อต่อ เออ

อาจารย์แมวเจ๋งขนาดไหนคุณเชื่อไหมฮะ อ้าวนี่ ใหญ่ ยังไงครับ

ไม่สามารถลุกไปไปได้

ไปครับ พอมาหาอาจารย์แมวครับ เออ

ตรงนี้

ให้ผมไปนั่งทำไมเนี่ยคุณลุง

ป่วยครับ ป่วยเป็นโรคร้ายครับ
ป่วยเป็นโรคร้ายลูกก็ไม่เอา

บ่นอยากตายอยากตาย
มาหาอาจารย์แมวกินยาเข้าไป
ตายสมใจฮะ

ผมจะเอาวิญญาณของชายผู้นี้ครับ
ให้ร่องรอยออกจากวิญญาณออกจากสตูแห่งนี้ครับ

และเอาวิญญาณของอับดุลมาสิงสถิตของชายผู้นี้ครับ

กัจฉา

Đây. Ê.

ยัง โดน

ย ที่พ่อ

เฮ้ย อันนี้

นุนตก

เฮ้ย นี่เขา

แตนซอย

พ่อถือนี่อะไรลูก

อะ

หมดแล้ว เอ้ย อับดุล

อ้าว

เอามา
หมดแล้ว อาปรีเอ้ย

นี่ว่าเฉียบ ข้าว

มึงยังไม่ห้ามมันอีกเหรอ พวกเจ้าต้องไปขอพร
กันที่เทือกเขาหิมาลัย
ไปขอพร ใช่พวกเจ้าอย่าขอแค่สามคนนะขอเผื่อข้าด้วย
อ้าวนี่ท่านก็ต้องการพรเหมือนกันเหรอ ใครอยากได้พร
นะ อยากได้พรจัด พรให้เข้าไป ฮะ ใช่

เฮ้ย ดีมาก เป็นไง รุ่นนี้ราคาถูกที่สุด
น่าสนน่าสน นี่นี่ครับมานี่ ไม่ใช่แขน อันนี้ไม่ใช่แขน นี่อะไร

White Beauty อันเนี้ยถูกมากเลยไม่แพงเอาตังมาตังมา

ไม่มีตังค์จ่ายไง อ้าวแล้วจะตรงจะเอาอันไหนอะ ไม่มี เอาไอ้ที่ถูกที่สุด
พร่อม
เดี๋ยวกูล้างให้สะอาดเลย ของผมเนี่ยถุงที่

ถูก กว่า อันเนี้ยถูกสุดแล้วล่ะ เลือกไม่ถูกแล้วมันถูกหมดเลยอะ แล้วพร

พรครีมล้างเครื่องสำอาง

ของผมพรไวท์บิวตี้ไวท์พัดครับผม
อันนี้สี่สิบกรัมนะฮะ
เออตกลงเอาไว้ทาหรือไว้พัดคะ
อะข้างในเอาไว้ทาแต่ว่ากล่องเนี่ยฉีกแล้วก็พัดได้

เออ ถูกถูก มากเลย ค่ะ นี่ของผมถูกกว่า อันนี้ถูกที่สุด
คุณคิดง่ายๆแป้งอะจะแพงขนาดไหนไม่แพงหรอก อันนี้

มาแล้วก่อนจะสร้างความสับสนให้กับคุณคุณค่ะ
เข้าไปขูดต้นไทรขอพรข้างในเลยค่ะ

ครับผม
ผลิตภัณฑ์จากพรทั้งสามชนิดนี้ค่ะคุณค่ะ

มีมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
ผลิตภัณฑ์จากพรทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

คราวนี้เราก็เลยแล้วโน้ตก็บอกว่าหน้าตัวตัว นี้ แป้งมันจะมาแพงกว่าครีมได้ยังไงอะ เนี่ยแน่ๆคือตอบแบบไม่คิดเลยนึกออกปะ แต่โน้ตว่าตัวนี้ เอออะงั้นก็ไม่ต้องคิดตอบไปตามนั้น
อะอย่างที่บอกอะตอบแบบไม่คิดอะไรไหม อันนี้ค่ะ เออไม่ต้องคิด
และอันที่ลังเล แต่ไม่ได้ เลือก พรครีมล้างเครื่องสำอางขนาดหกสิบมิลลิลิตรราคาอยู่ที่ หลักร้อย หลักหลักสิบเองอะ หกสิบเก้าบาท และ
อันสุดท้ายต้องถูกกว่าหกสิบเก้าบาท ถ้าแพงกว่า เงิน สองหมื่นห้าพัน จะหลุดลอยขอให้คุณโชคดีค่ะกับตัวเลขนี้ค่ะ
ถูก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
เหนื่อยไหม ลุ้นไหม เหนื่อย ลุ้น โอ้ย ถ้าข้อต่อไปต้องขอแพมเพิร์สผู้ใหญ่แล้วฮะ
แค่คิดก็ปิดแล้ว นะตอนนี้นะเป๊กจะ ถามคุณทั้งสองคนว่าคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ แค่คิดก็ปิดแล้วที่สุดครับ
ไม่เป็นไรอะ หยุดเถอะ เฮ้ย หยุดค่ะ หยุดค่ะ
เอาล่ะตัดสินใจหยุดในข้อห้าค่ะเงินที่สะสมมา สองหมื่นห้าพัน บาท
เป๊กจะให้คุณครึ่งหนึ่งเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
หวังว่าการช้อปปิ้งของคุณจะละเอียดมากขึ้นค่ะวันนี้เราต้องขอบคุณจริงๆนะคะ
ที่มาร่วมสนุกกับทางรายการของเราค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ครับ